วันนี้จะเป็นใครติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
อ่านี่ผมชื่อโจ้นะครับผู้โชคดีทองล้านคนที่สาม

ยเลยครับ

เต้นมากครับดีใจที่สุดเลยครับว่า

ก็หวังไว้รางวัลประมาณสักมอไซค์อย่างนี้เราก็โอเคแล้ว
แต่นี่ได้ได้เกินฝันจริงๆครับ
ตอนแรกก็ยังไม่มีแผนเลยว่าจะเอาแบบไหนยังไงดี
ทางคาราบาลเขาบอกมาว่าเออให้ใช้หนี้ก่อนอะไรก่อนเราก็
พอจะตั้งสติแล้วก็คิดได้ว่าเออก็คือเอามาลงต้นไม้เพิ่มเติม

แล้วก็ที่เหลืออีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกทั้งสองคนครับ
คาราบาลแดงยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันของพี่น้องชาวไทย
เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มเล็กให้พี่น้องชาวไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
อยากได้ทองล้านไปต่อยอดสร้างอาชีพแบบนี้
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
เศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ก่อนที่จะไปลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
อยากจะถามสองสาวสองคนมีประสบการณ์ลุ้นอะไรบ้าง

จะจับมือค้างลูก โอ้ย้ เขินไปหมดเลยค่ะคุณ โอ้ย โอ ยอะแล้วปัจจุบันเนี่ย
อยากจับมือจับแขนจับขาจับหน้า

แล้วถ้าจับหูล่ะคะ ได้ไหม ก็ได้
ตั้งแต่เขาแต่งงานแล้วมีลูกสองกากันนะ

ถ้าเป็นดิฉันนะ สิ่งที่ลุ้นที่สุดก็คงจะเป็นช่วง ค่ะ
ช่วงประกาศผลสอบเพราะว่าดิฉันน่ะ
หนังสือไม่เคยอ่านเน้นอธิษฐานและนั่งสมาธิ
เนาะน่าตื่นเต้นแล้วคุณล่ะคะคุณ
เอาจริงนะผมไม่ค่อยถนัดเรื่องลุ้นหรอกครับ
ซื้อกับข้าวซื้ออาหารซื้อเสื้อผ้า

คุณผู้ชมที่ดูอยู่เขาไม่เชื่อ
นั่นไงคุณทำให้พวกเราเนี่ยลุ้นไปด้วยว่าคุณจะตอบอะไร
เอางี้เรื่องอะไรเรื่องอะไรถนัดอะไร
ถนัดถนัดเรื่องเรื่องเรื่องของการที่จะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชม
ไม่ถนัดเรื่องลุ้นถนัดเรื่องรัก
งั้นเราเนี่ยนะพักเรื่องลุ้น แล้วไปลุ้นเรื่องรัก อืม
เอ้ยพักเรื่องรักแล้วก็ไปลุ้นกันดีกว่าไหมคะ
ไปลุ้นผู้โชคดีสิที่เขาส่งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองมา
ใครกันนะจะเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวสักครู่จะได้รู้กัน นั้นไปลุ้นกันเล
ย
โหพานทั้งเบาจะเยอะมากค่ะ

พร้อมแล้วก็โกยเลย โอ้

อีกโกยอีกโกยอีก ได้หรือยังผู้โชคดี

คุณพรวลีพรพันกิจจากจังหวัดจันทบุรี
ย้ำกันตรงนี้นะครับว่าจับจริงแจกจริงนะครับ
และแจกอีกร้อยคันยันสิ้นปีเลยนะครับ
บาวแดงพร้อมสนับสนุนคนไทยให้ได้รางวัลไปต่อยอดสร้างอาชีพกันนะครับ
และใครที่อยากจะได้ลุ้นแบบนี้ในทุกวันนะคะ
ง่ายเลยเพียงแค่คุณเขียนบีบส่งแล้วส่งมาได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนะ
ค่ะ จะเป็นฝาคาราบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะฝาเดียวก็มีสิทธิ์ลุ้นค่ะ
แต่ว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
เพราะว่าบาวแดงเขาพร้อมแจกทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยเลยและต
ข่าวของเราก็พร้อมที่จะแจกความสนุกสนานแล้วแต่ก่อนอื่นไปฟังกติกาแล้วไปติดตามตลอดข่าวกันต่อเลย กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
แล้วแต่ก่อนอื่นไปฟังกติกาแล้วไปติดตามตลอดข่ากันต่อเลย
ตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผล
ทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที